ซึ่งร่างรัฐมนูญฉบับลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
สำหรับมุมมองของอาจารย์และก็นักศึกษา
สาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็มองว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
แต่ก็ยากต่อการที่จะวิเคราะห์นะครับ
เพราะว่าใช้คำอธิบายในแต่ละมาตรากว้างเกินไป
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุทธยาตุ้มมีครับ ยังค่ะ นะคะจะขอไป ไตร่ตรองนะคะใช้ความคิดให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นแล้วก็ไปอ่านบางตัว
อาจารย์และนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์

การทำร่างรัฐธรรมนูลมาอย่างต่อเนื่อง

จะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เพราะมองว่าการเผยแพร่รายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูล
ให้ประชาชนได้ศึกษาช้าเกินไป
มันก็ค่อนข้างจะปล่อยค่อนข้างจะเลทนิดนึง
คือคือ release ออกมาให้เป็นสาธารณชนค่อนข้างจะช้านิดนึง

จะให้ดีมันต้องยาวตั้งแต่ยุคท่านบวรศักดิ์มาถึงวันนี้
จะถือว่าพอดีพอดีกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ของคนไทยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องจะบอกเสร็จเมื่อประมาณเมษาแล้วบอก
บอกว่า เจ็ด สิงหานี่คือลงประชามติรับหรือไม่รับ
ขณะที่นักศึกษาระดับปริญญาเอกมองว่า
ร่างนี้อธิบายรายละเอียดในมาตราต่างกว้างเกินไป
ทำให้วิเคราะห์อย่างเป็นกลางถึงข้อดีข้อเสียเป็นไปได้ยาก

และอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักวิชาการ
หรือประชาชนหลายคนยังตัดสินใจไม่ได้ว่า

รัฐธรรมนูญฉบับนี้ กว้างนะคะ

เราอ่านแล้วเรายังต้องตีความ
การตีความนั้นก็ตีความได้อีกหลายหลายแง่หลายมุม
มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่ตีความ

ส่วนประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรี
และการที่สวมีส่วนเลือกนายกได้นั้น
สองนักศึกษาปริญญาตรีระดับผู้นำ

ก็มีแนวคิดแตกต่างกันอย่างมีเหตุผล
สสกับสวเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
สำหรับ ระบบการเมืองไทย
ที่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมาจากคนนอก
ไม่ใช่แค่นักการเมืองที่อยู่ในพรรคนั้นๆ

ที่เรายังพบเจอกันอยู่ทุกวันก็คือ

การที่จะให้ กลุ่มบุคคล
ซึ่งไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนเลย
ก็คือไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรงเนี่ย
มีสิทธิ์ขาดในการเลือกนายกรัฐมนตรี

ผมว่ามันจากที่ได้เรียนมา
ในทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์
คือมันเป็นอะไรที่ผิดหลักมากครับ
แต่ข้อดีที่เห็นว่าเป็นจุดเด่นในร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้

คือการระบุชัดเจนเกี่ยวกับบทลงโทษนักการเมืองที่ทุจริต
เห็นด้วยเลยนะ เห็นด้วยอย่างมากเลยว่า
การที่คดีความของความเป็นนักการเมือง

แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบใจตรงที่ว่า
เขาบอกว่าห้ามนักการเมืองใช้อภิสิทธิ์เหนือประชาชน
ที่สำคัญทุกคนรู้สึกเสียดายที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เปิดโอกาสให้ประชาชนได้รับทราบข้อดีข้อเสียน้อยเกินไป
จุดนี้เองจึงทำให้ผลของการทำประชามติที่จะออกมา
ไม่ตอบโจทย์ความพึงพอใจเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนุนได้อย่างแท้จริง
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน